เรื่องของเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทนะครับ
ว่าจะเข้าสภาไปแล้วสวพิจารณานะครับ
แต่ว่าเรื่องของการนำเงินเหล่านี้ไปใช้ให้คุ้มค่า
ในการที่จะช่วยเหลือดูแลประชาชนจากวิกฤตโควิดที่ผ่านมานะครับ
จะให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบหรือไม่

ดังนั้นอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้
จะมาวิเคราะห์ถึงเรื่องนี้แหละครับติดตามได้จากขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับ คุณบุ๊คครับ คุณน้ำแข็งครับ ครับ

ก่อนที่จะคุยเรื่องงบเงินกู้สี่แสนล้าน
ขอตั้งคำถามก่อนว่า มีคนมีคนถามว่าทำไม ต้องจ้างคนไปเที่ยว
เพราะว่า เอ๊ะคนจะไปเที่ยวทำไมต้องจ้างด้วย
อันนี้ก็ต้องตอบอย่างนี้ครับว่า เพราะ ถ้าคนไปเที่ยวกันมาก
เนี่ยกระแสเศรษฐกิจมันจะหมุนเวียนลงไปข้างล่าง
ช่างเทคนิคช่วยดูนิดนะฮะเสียงมันมันจะก้องเข้ามาในหูผมฮะ

ทีนี้ เหตุผลของการจ้างคนไปเที่ยวหรือแพ็กเกจท่องเที่ยวก็เพื่อต้องการให้
กระแสเศรษฐกิจมันหมุนเวียนไปยังต่างจังหวัด
ถ้าคนไปเที่ยว โรงแรมก็จะได้มีรายได้
โรงแรมก็จะทำให้ เขามีค่าจ้างพนักงาน
ร้านอาหารได้เงินร้านอาหารก็ ซื้อเห็ดซื้อหมูซื้อไก่ซื้ออะไรต่าง
คนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูเลี้ยงไข่ก็จะได้เงิน
ฉะนั้น ทุกคนจะได้ประโยชน์กับการที่คนไปเที่ยวเยอะเลยครับ
มันจะเงินเป็นเงินที่จ่ายลงไปในพื้นที่โดยตรง
อันนี้คือที่มาว่าทำไมต้องมีการกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยว
มีเสียงขานรับจากคอรมอแล้วเรื่องที่คุณบุ๊กโปรยไปเมื่อสักครู่
แล้วเป็นเรื่องที่ผมก่อติดมาว่า
ไอ้เงินกู้สี่แสนล้าน ที่จะเอาไปกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย
ขอไว้สักโครงการหนึ่งเถอะครับว่า
อย่าโกงอย่าทุจริตเงินก้อนนี้เลย
เพราะประเทศชาติเราอยู่ในภาวะลำบาก

รัฐบาลก็ต้องไปชดใช้ไปใช้หนี้คืนเขาในโอกาสหน้า
ประชาชนก็พลอยเดือดร้อนไปด้วย
มีเสียงขานรับจากคณะรัฐมนตรี

คอรมอเคาะกลไกสกัดการโกงเงินกู้หนึ่งล้านล้าน

แต่ที่จะแบ่งเอามาเป็นงบกระตุ้นเศรษฐกิจ
ให้เศรษฐกิจได้หมุนเวียนเนี่ย
มีวงเงินอยู่สี่แสนล้าน

เป็นกลไกการเฝ้าระวังเพื่อให้เกิดความโปร่งใส

ป้องกันไม่ให้เกิดการทุจริต
ดรนิรมนภินโยสินวัฒน์โฆษกรัฐบาล
อธิบายกลไกเฝ้าระวังไว้สามขั้นตอน

ให้ประชาชนมีส่วนร่วม
ประชาชนมีส่วนร่วมก็มือว่า
ให้เข้ามาตรวจสอบการดำเนินงานของโครงการต่าง

แล้วให้แจ้งเบาะแสการทุจริตโดยตรง

แล้วอีกหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่ง

คือกลไกการตรวจสอบ
กลไกการตรวจสอบเนี่ย
จะเริ่มตั้งแต่ต้นทาง
กลางทางและปลายทาง

ต้นทางตรวจสอบโครงการ
ระหว่างทางทำอะไรกันไปถึงไหน
แล้วการจัดทำโครงการก็มีการตรวจสอบ

หากมีรายงานว่ามีการพบทุจริต
จะต้องดำเนินการทางปกครอง
ทั้งทางวินัยและอาญากับเจ้าหน้าที่รัฐ

ว่ามีสี่กลไกกลไกการเฝ้าระวัง
กลไกการป้องกันและลดโอกาสทางทุจริต
กลไกการตรวจสอบ
กลไก รายงานการพบจริต

ทั้งทางปกครองและทางวินัยและทางอาญากับเจ้าหน้าที่รัฐ

แต่โดยประสบการณ์ที่เห็นมารู้มา
การใช้เงินกู้ก้อนโตแบบนี้ในอดีตเนี่ย
ถึงจะมีระเบียบ มีกลไกอย่างที่แถลงข่าวแบบนี้แหละ
แต่ว่าเอาเข้าจริง ก็เป็นข่าวเฉาโชว์มาทุกทีว่า
มีการทุจริตกันมโหลาน
คือถูกแรงทึ้งว่าอย่างนั้นเถอะ
ทั้งแรงที่เป็นฝ่ายการเมือง

กับแรงที่เป็นข้าราชการประจำ
คบคิดกันเป็นขั้นเป็นตอน
มีการได้เงินทอน
มีการ เก็บเงินไว้เพื่อเป็นต้นทุนทางการเมือง
ที่เอาไว้สู้กันทางการเมือง
แล้วทุกครั้งที่ผ่านมาก็พบว่า
จับมือใครดมไม่ได้
มีการร้องเรียนไปถึงปปช.

สุดท้ายขึ้นมามันกลายเป็นว่า
หลักฐานไปไม่ถึง

สุดท้ายขึ้นมาก็ทำอะไรไม่ได้
นี่คือความเจ็บช้ำน้ำใจของประชาชน
เพราะคนโกงเขาฉลาดพอครับ
เหยียบหิมะไร้ร่องรอย

แต่ว่าไม่ทิ้งหลักฐานไว้
เรื่องแบบนี้หาหลักฐานยาก

ฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือว่า

ไม่ให้แรงสองฝูงรู้เห็นเป็นใจกัน
ถ้าแรงทางการเมืองแรงใส่สูตร
กับแรงที่เป็นค่าราชการประจำ
มีหน้าที่ควบคุมดูแลทำโครงการ
ถ้าเขารู้เห็นเป็นใจกันเนี่ย ตรวจสอบลำบาก
แต่ถ้าทั้งสองฝ่ายนี้ไม่ร่วมด้วยช่วยกัน
โกงกันยากเพราะว่าระเบียบเนี่ยเขาวางไว้รัดกลุ่มมากครับ
ระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยวางรัดกลุ่มมาก
ไปดูระเบียบแล้วเราจะเห็นว่ามันโกงไม่ได้หรอก
มันไม่รู้จะเอาช่องไหนโกงแต่ว่าสุดท้ายขึ้นมา
มันก็เปิดช่องจนได้ อันนี้คือเรื่องสำคัญที่ผมคิดว่า
รัฐบาลคนที่เกี่ยวข้อง จะต้องตระหนัก
และก็จับตามองเรื่องนี้เป็นพิเศษ ไอ้ที่บอกว่า
ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ระเบียบ ระบบ ป้องกันไว้อย่างแน่นหนา

การตรวจสอบกลางทางการตรวจสอบปลายทาง
การตรวจสอบในการรับงานมีระเบียบยิบไปหมด
แต่ว่าอย่าลืมว่าระเบียบเนี่ยคนเป็นคน คนเป็นคนทำขึ้นมา
คนก็ทำทำให้แหกระเบียบได้มันขึ้นอยู่กับคนครับ
แล้วจะทำยังไง ผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุด
ที่เป็นต้นต่อของการทุจริต

บางพวกในสภา นักการเมืองที่อยู่ในฝ่ายที่มีอำนาจอยู่นี่แหละ
นักการเมืองที่คิดว่าจะใช้โครงการนี้
แล้วก็หาผลประโยชน์ใส่ตัว
อันนี้สำคัญแล้วจะทำยังไง
ถ้านักการเมืองไม่เปิดทางไม่เอาด้วย
ข้าราชการประจำยากที่จะทำได้
เพราะนักการเมืองจะต้องคอยตรวจสอบ
ว่าในจังหวัดของตัวเองเป็นยังไง
แต่ถ้านักการเมืองได้โครงการ
แล้วเอาโครงการนั้นไปร่วมด้วยช่วยกัน
กับข้าราชการประจำแล้วรับเงินทอนกัน
อันนี้ ป้องกันแก้ไขลำบาก

ต้องฝากนายกรัฐมนตรีครับ
ว่าในฐานะหัวหน้ารัฐบาล
จะทำยังไงไม่ให้เหตุมันเกิดที่ต้นต่อ
คือ ไม่ให้นักการเมือง เริ่มเข้าไปมีปัญหากับเรื่องนี้
แต่ว่าเราก็เข้าใจนะครับ

ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาล
แต่ท่านก็ไม่ใช่เป็นหัวหน้าพัก
ฉะนั้นเรื่องในพักเขาท่านไปทำอะไรมากก็ไม่ได้
เพราะว่าเขาสนับสนุนให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี

ท่านนายกจะไปรู้เขาได้ยังไง

ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้มันต้องเริ่มต้นที่นักการเมือง

จะไม่หาผลประโยชน์กับโครงการนี้
นักการเมืองจะต้องไม่ ล่ำลือกันว่า

แบ่งโครงการที่จะเอาไปลงในจังหวัดตัวเองกันแล้ว

แบ่งกันแล้วเตรียมกันแล้ว
ถ้าอย่างนี้ถ้านักการเมืองเป็นอย่างนี้จะทำยังไง
ผมถึงฝากความหวังไว้กับนายกรัฐมนตรี
แต่ก็เห็นใจท่าน สถานะของพลเอกประยุทธ์ตอนนี้
ไม่เหมือนกับสถานะของพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ในอดีต
พลเอกเปรมติณสูลานนท์ในอดีตก็ไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคการเมือง
แต่ท่านมีบารมีที่จะจัดการเรื่องพวกนี้ได้

เราก็คอยตามดูเรื่องนี้ผมย้ำอีกทีนึงว่า
ที่ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ต้องช่วยกันจับตามอง
เพราะว่านี่เป็นเงินที่เรากู้เขามา
นี่เป็นเงินที่จะเอามา กระตุ้นให้เศรษฐกิจมันเดินหน้าต่อได้
ถ้าเศรษฐกิจเดินหน้าต่อไม่ได้
ยังหายใจพังภาพกันอยู่แบบนี้

ประเทศชาติจะลำบาก แล้วพวกเราทั้งหลายจะพลอยลำบากกันหมด
เราจึงหวังว่าไอ้เงินสี่แสนล้านเนี่ย มันควรจะลงไปในโครงการต่างๆเต็มเม็ดเต็มหน่วย

เรื่องนี้คงจะต้องก่อติดกันอีกหลายวัน
จะต้องก่อติดกันเป็นระยะระยะปล่อยไว้ไม่ได้หรอกครับ

ชอบตรงที่นายกจะเอาอยู่ไหมเรื่องนี้

เพราะว่าจริง ๆ แล้วตอนนี้ก็มีหน่วยงานองค์กรต่างๆเนี่ยที่เขาเสนอของงบมาก็ สามหมื่น กว่าโครงการแล้วนะฮะ งบรวมที่ขอกันมาเนี่ยแปดแสนกว่าล้าน ค่ะ
แต่จริงต้องตัดให้เหลือ สี่แสนกว่าล้านบาทในการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับ
ก็มีทั้งในงบในส่วนแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะฮะ

แล้วก็แผนการค้าการลงทุนท่องเที่ยวในพื้นที่ชุมชนนะครับ
ประชาชนก็เข้าไปตรวจสอบได้
เขาลงไว้ในเว็บของสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะฮะ
โครงการที่หน่วยงานต่างเขาขอมา
เราก็ไปดูซิไปศึกษาซิโครงการนี้มันดีหรือเปล่า
หรือว่าจะได้ประโยชน์จริงต่อประชาชนหรือเปล่านะฮะ